อยู่ที่บริเวณหน้าเรือนจำจังหวัดกระบีค่ะ
บรรดาญาติของผู้ต้องขังแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าเรือนจำจังหวัดกระบี่
ก็ให้ความสนใจเข้าไปเลือกซื้อสินค้าการเกษตร

พร้อมกับเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาร่วมกันเปิดโครงการ
ตลาดนัดส่งเสริมผลิตภัณฑ์การเกษตรปลอดสารพิษ
เป็นวันแรกค่ะคนเยอะจริงดูสิ

ใช่โดยนำผลิตผลทางการเกษตรนะคะ

ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำชั่วคราวกระบี่น้อย
จำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดมากเลย
อย่างเช่นผักบุ้งมะเขือยอดมะขาม
กล้วยมะพร้าวไข่ไก่
นายยิ่งพินโยโมรพันธ์ค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่บอกว่า
โครงการตลาดนัดส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ปลอดสารพิษหน้าเรือนจำกระบี่นะคะ

จำหน่ายสินค้าทางการเกษตร

ประกอบอาชีพของผู้ต้องขังชั้นดี

นอกจากนี้เปิดให้ครอบครัวค่าราชการของเรือนจำกระบี
ได้นำผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายอีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นการช่วยการระบายสินค้านะคะ
โดยจะจัดจำหน่ายสัปดาห์ละสามวัน
ก็คือทุกวันจันทร์พุธและก็ศุกร์
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงจนถึงเที่ยงค่ะ

ใช่จันทร์พุธศุกร์เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ
ทุกวันก็จะไม่มีสินค้าเหลือเลยนะคะ
เนื่องจากว่าทางเรือนจำเขาก็จะนำไปประกอบอาหารให้กับผู้ต้องขัง
โดยจะมีการซื้อไปในราคาทุนนั่นเองนะคะ

ฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังชั้นดีด้วย
ออกไปจะได้ไปประกอบวิชาชีพที่สุจริตได้
มีอาชีพติดตัวนะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย